โดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
มีขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทานและถ้วยรางวัลพระราชทานประดิษฐานณพระบรมฉายาลักษณ์ลานสาเกตสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
สำหรับงานสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้เป็นหนึ่งในห้าของประเทศที่มีการจัดงานลอยกระทงที่มีเอกลักษณ์
ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน
ทุกปีมีกิจกรรมสำคัญโดยเฉพาะการลอยประทีปโคมไฟในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ที่ได้ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณยังมีขบวนแห่จาก สิบเอ็ด หัวเมือง
การแสดงแสงสีเสียงประกอบสื่อผสม สาม ดี ปิดท้ายด้วยการแสดงจากศิลปินพื้นบ้านอีสาน
และร่วมกันลอยกระทงข้าวหอมมะลิเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามสืบต่อไป